กับเรื่องราวของสาวสวยสะพรึงสะพรั่งนะคะในวัยห้าสิบกรัฐ
นั่นก็คือพี่สาวของเราพี่แอนสิเรียมนั่นเอง
ต้องบอกว่าพี่แอนเนี่ยเป็นผู้ทรงอิทธิพลมากนะคะตอนนี้
คืออายุก็เยอะแล้วพูดตรงแบบนั้นนะคะ
แต่ว่าการแสดงเลิศล้ำนะคะที่สำคัญตอนนี้แฟนคลับแน่นเนืองมากค่ะ
ภาพที่เห็นคืองานล่าสุดนะคะบวงสวงละคร
คุณผู้ชมค่ะแฟนคลับไปกางเต็นต์รอตั้งแต่หกโมงเช้า
ภาพที่เห็นเนี่ยตั้งแต่สิบโมง

จริงนะคะที่สำคัญค่ะเอา food truck มา service ถึงที่ด้วยค่ะ
แต่งเช้าบอกว่าดีใจมากนะคะ

จริงไม่คิดไม่ฝันนะคะพี่แอนบอกว่าโอ้โหพี่เป็นดารายุคเก้าศูนย์แล้วนะคะ
มีแฟนเด็กมาคอยให้กำลังใจแบบนี้พี่แบบใจฟูเลยค่ะ
โดยเมื่อวันนั้นนะคะลูกสาวน้องโรนี่ก็ตื่นแต่เช้ามาให้กำลังใจคุณแม่ด้วย

ส่วนละครเรื่องนี้ค่ะพี่แอนบอกว่าโอ้โหที่ได้มาเล่นเพราะอะไรรู้ไหมคะ

คุณเออิสริยาเนี่ยแหละค่ะผู้จัดนะเสียงหวานนะเนาะ
โทรมาชวนนางนั่งแบบว่าชิวอยู่อ้าวตายแล้วเล่นก็ได้
ปรากฏว่าเรื่องนี้ถ่ายมาสองปีสามีสองคนในเรื่องลูกอีกห้าคนเหนื่อยยากนะคะ
คือพี่แอนบอกว่าพร้อมลุยเต็มที่มากนะคะไปฟังเสียงพี่แอนหน่อยค่ะ
มั่นใจในความรักของเรายังคงเหนียวแน่นอยู่ระหว่างเรากับแฟนคลับอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เกรงใจน้องๆมากๆเลยเพราะว่ามันร้อน
เราก็รักเขาเขาก็รักเราก็ต่างคนต่างให้กำลังใจซึ่งกันและ

น้องนนนี่ก็มาให้กำลังใจแม่ค่ะวันนี้
แอบเกร็งนิดนึงนะอันนี้พูดจริงๆก็แบบแอบเกร็งอยู่เหมือนกันอะไร

แล้วตัวแอนเองก็แบบมีลูกห้าคน
เราก็เหมือนแบบได้นำประสบการณ์ชีวิตของเราที่เราใช้ทุก
เราก็มีประสบการณ์การมีลูกมีครอบครัวมีความรักที่ผิดหวัง ค่ะนะคะซึ่งพี่แอนก็โอ้โหตีบทแตกกระจุยเลยจริงๆนะคะ เออแต่ชอบเหมือนกันนะพี่แอนอะต่อให้แบบอยู่กี่ยุคกี่ยุคแฟนคลับก็ยังตามมาทุกยุคแล้วแฟนคลับก็เจนใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายเลยนะคุณผู้ชมนะ